พอดูข่าวอุบัติเหตุต่อเนื่องกันมันก็เครียดเหมือนกัน
ไปหาอะไรหวานเย็นทานให้ชื่นใจดีกว่า

ของหวานก็อยากกินก็เลยพาไปร้านนี้ละกันค่ะ
เอาใจคนรักสุขภาพชื่อว่าร้านหวานพอดี

ใช่ค่ะไม่หวานจัดจนเกินไป
ร้านนี้เลยคุณผู้ชมไปถึงที่ร้านเนี่ยนะคะ
ต้องบอกว่าร้านนี้เป็นร้านขนมไทยตอบโจทย์
คนที่รักสุขภาพคือชอบกินขนมไทย
แต่ก็หวานจัดก็ไม่ไหวกลัวอ้วน
นี่ร้านนี้เขาจะมีขนมหลายชนิดเลยรวม
รวมทั้งน้ำแข็งใสรวมมิตรด้วยนะคะเลือกท็อปปิ้งได้
เลือกได้ห้าอย่างเลยในร้านเนี่ยนะเขามีสามสิบกว่าอย่าง

ผมขอมัน ผม ขอข้าวเหนียวเออมัน ก็ได้
ได้ค่ะ สามเหลี่ยมผมขอลากบัวได้ไหม
นี่คุณสืบสกุลพูดมาจะเกินห้าอย่างแล้วล่ะค่ะ
เพราะว่ามีแบบแปะก๊วยลอดช่องพุษาจีนสลิมมีเยอะเลย
แล้วก็เลือกได้ว่าจะเอาเป็นกะทิและน้ำกะทิหรือว่าน้ำลำไย
ราคานะคุณถ้วยเล็กสามสิบถ้วยใหญ่ห้าสิบ
จะเพิ่มมะพร้าวกะทิก็เพิ่มตังค์อีกสิบบาท
อกจากนั้นเมนูของหวานอย่างข้าวต้มน้ำวุ้น
นี่หากินยากนะ เนี่ยมีด้วยค่ะ ครับ
ซึ่งสามารถติดตามได้เลยที่หน้าเพจ
เขาจะบอกเลยว่าวันนี้มีอะไรบ้าง
อย่างมะยงชิดลอยแก้วก็มีนะมันสำปะหลังเชื่อมคลองแครงมะพร้าวโอ้โห
จะมีเมนูของกินหายากสลับสับเปลี่ยนกันไป
แล้วเมนูคลายร้อนลอดช่องสิงคโปร์ลาดด้วยน้ำเชื่อม
มีขนุนปั่นเฉาก๊วยนมสดอุ้ย
เห็นแล้วก็แบบชื่นใจแล้วค่ะ
มีหลายรสชาติเลยเขาบอกว่าอยากให้มาลองชิม
แล้วดูสิเวลาเอาไอติมใส่แบบนี้นะกิน
แบบเย็นเดี๋ยวฟังเสียงลูกค้ากันหน่อยค่ะ
ประทับใจร้านนี้ขนาดไหนคะ
ประทับใจค่ะเพราะว่ารสชาตินี่แบบ
คือคุณย่าหนูก็เป็นคนทำขนมไทยมาก่อน
แล้วทีนี้แต่ว่าคุณย่าก็จะทำสูตรโบราณมันจะหวานมากกว่านี้ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ทานแล้วรู้สึกรสชาติหวานกำลังดี

นี้มาทำอย่างเช่นอะโวคาโดหรือแบบมะพร้าวใส่น้ำตาลตะโนด

ก็รู้สึกแบบมันมีเอกลักษณ์มีความเป็นพิเศษของร้านนี้ค่ะ
นี่ค่ะลูกค้า confirm แบบนี้การันตีแบบนี้

ร้านนี้ค่ะคุณผู้ชมมีสองสาขา
สาขาแรกเนี่ยอยู่ที่ตลาดสรรป่าคอยที่ถนนเจริญเมืองอำเภอเมืองเชียงใหม่

ใช่ค่ะคุณต้องไปทานนะเพราะว่าร้านเนี่ยเขาเปิดตั้งแต่หกโมงเย็น
จนถึงสามทุ่มครึ่งปิดทุกวันพุธ
ส่วนอีกร้านหนึ่งสาขาสองอยู่ตรงฝั่งคู่เมืองด้านใน
ก่อนจะถึงโค้งบ้านพักคนชรา
คุณอย่าลืมไปอันนี้ก็ที่เชียงใหม่บ้านคุณเหมือนกัน
เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงจนถึง สองทุ่มปิดทุกวันพุธเหมือนกัน
แล้วใครบอกว่าอยากรู้ว่าแต่ละวันมีเมนูอะไรน่าทานบ้าง
หวานพอดีสองสาขาเลยติดตามเมนูใหม่ๆ
นี่ดิฉันอยากทานเฉาก๊วยนมสดเนี่ย

บอกว่าเน้นความหวานจากวัตถุดิบ

มะพร้าวมันมีความหวานกรอบของมันอยู่แล้ว

นี่แหละพอเป็นที่มาของร้านแล้วคือ
คนที่รักขนมหวานแต่ว่าก็รักสุขภาพด้วย